บอกเอาเจดคือเจดเธอมีแฟนเป็นวิวพี่ก็เฮิร์ต

มวลเลยนะคะเจดบอกว่าคนที่จะแต่งงานเนี่ย

ใช่พี่ชายเป็นนักดนตรีคุณผู้ชมแล้วคือมาแต่งกับแฟนที่เมืองไทย
แล้วแบบไปเวดดงเวดดิ้งไงคุณก็เอ้านามสกุลเหมือนกันนี่เจดแต่งงานเหรอ
บอกไม่ใช่เป็นพี่ชายผมนะคะพอแต่งตัวก็หน้าเหมือนกันล่ะค่ะ
ส่วนกับหวานใจวีวรรณรสนะคะก็ยังรักกันดีอยู่ค่ะ
ส่วนเรื่องชีวิตคู่ให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่อยากมุ่งเรื่องธุรกิจแล้วที่บิวเคยงอนค่ะ
ก่อนเรื่องอะไรรู้ไหม เจดเนี่ยเขาไปมูเตลูตามพี่มดดำไง อะไรอะ
แล้วไม่ชวนวิวไป เออเห็นบอกว่าพี่มดดำปัง วิวเขาก็สายมูไง
เขาบอกว่าหลังปีใหม่ค่ะเตรียมบินไปทำบุญพร้อมกันแล้วจะได้ไม่ต้องงอนแล้วจ้า
ไม่บางทีมันฉุกระหุกบางทีแบบพี่ปามผู้จัดการผมเขาจะแบบ

พรุ่งนี้ว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ชวนไม่ทันไงเออใช่ใช่
ใช่จริงมันเพื่อความสบายใจแหละครับอืม
จะมีแพลนไปด้วยกันไหมคะแบบอนาคต
มีครับมีอยู่แล้วครับก็น่าจะมีแบบ ข้ามปีใหม่ไปก็จะทำบุญ สักหน่อย
หล่อนะคะหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อหล่อ
น้องวิวเขาโอ้ยลืมไปเลย